จากที่คุณพินิษฐ์งามพริ้งนี่ครับ
ประธานเชียร์ไทยนะครับ

คือเห็นภาพอีกทีเนี่ยคือแต่งหญิงไปแล้ว

หลายคนมีการโพสต์แล้วก็ไม่เชื่อ

ผมนึกว่า ผู้หญิงคน คิดว่าเป็นเออคิดว่าเป็นการตัดต่อแต่ว่า
ผมคิดว่าก็อาจจะมีความเป็นไปได้
เพราะว่าหลายคนที่สนิทกับคุณพินิษฐ์ก็ยืนยัน
ว่าคุณวินิตไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา

ไปเป็นเจ้าของธุรกิจเล็ก

นะครับสำหรับประวัติของคุณพินิจงามพิ้งนะครับ
ก่อนหน้านี้หลายคนทราบกันว่าเป็นประธานเชียร์ไทย
ในยุคเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงให้คนไทยมาเชียร์ฟุตบอลในแบบใหม่
เหมือนที่อรยธรรมของพวกตอนตกก็ทำกัน

มีกองเชียร์มีเพลงเชียร์มีอุปกรณ์ ถูกต้อง
นี่แหละคือคนก่อตั้งเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในปัจจุบันนะครับ
แล้วก็สุดท้ายเจ้าตัวก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวบ้าง
ไปเป็นพนักงานบริษัทบ้าง

แล้วก็ไปทำหน้าที่ให้กับบริษัทใหญ่หลายด้านในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ
แล้วก็เชิงฟุตบอลเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเป็นแกนนำนะครับ

ก็รวมตัวกันขับไล่นายวิจิตเกรดแก้วอดีตนักสมาคมกีฬาฟุตบอล
ตอนนั้นจนต้องลาออกจากตำแหน่งในปีสองพันห้าร้อย

เจ้าตัวเคยสมัครเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอล

ยุทธ์นั้นก็มีบิ๊กกรองวิรักชันพาณิชย์นะครับอยู่ในอีกหนึ่งคนที่ ลงสมัครในการรับเลือกตั้ง
จากนั้นก็หายไปแล้วก็เห็นว่าไปทำอาหารนี่แหละนะครับเป็นเชฟ
แล้วหลังจากนี้มาอีกทีหนึ่งผมตกใจมาก
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว
ในสิ่งที่คุณพินิษฐ์เป็นนะครับ
ก็ตอนแรกเหมือนพาดหัวข่าวที่ส่งกันมาทางไลน์ทางโซเชียลนะครับ
บอกว่าอดีตผู้ท้าชิงนายกสอบอลไทยค้นพบตัวตน

แล้วก็เปลี่ยนชื่อในโลกโซเชียลด้วยใช่ไหมคุณ
จากพินิษฐ์งามพริ้งเนี่ยเป็นเฟซบุ๊คชื่อพอลีน
ใช่คือในเฟซบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวดูภาพกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยก็โพสต์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ มีภาษาไทยนะครับ
บอกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วล้วนเป็นสิ่งดีแล้วก็มีวงเล็บปนะจ๊ะนะครับ

ก็มีการระบุพิกัดด้วยว่าอาศัยอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับประเทศสหรัฐอเมริกา
ยังไม่มีใครที่จะสามารถพูดคุยกับคุณพินิจได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวหรอกชีวิตของใครก็เป็นชีวิตส่วนตัว
แต่ว่าในเมื่อเห็นแล้วก็แจ้งให้ทราบกันหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
แต่ในภาพที่คนตกใจนิดหนึ่งก็คือเหมือนมีหน้าอก
ครับก็คงมีการไปไปทำมาแต่ว่านั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาค้นพบแล้วก็ในอดีตเนี่ยเขาเคยทำความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างน้อยเนี่ยเขา
เขาได้สร้างประวัติศาสตร์ก็คือทำให้เรามีกลุ่มเชียร์ไทยในแต่ละโซนนะครับ
แล้วก็ขยายฐานไปในรอบสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ